เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ข่าวดีของชาวไทยแล้วก็ชาวโคราชค่ะ
เมื่อยูเนสโกมีการรับรองให้โคราชจีโอพาร์คเป็นอุทยานธรณีโลกนะคะทำให้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาถือว่ามีสาว
มงกุฎจากยูเนสโกในจังหวัดเดียวค่ะ รัฐบาลไทยและก็ยูเนสโกมีการเฉลิมฉลองการแต่งตั้งอุทยานธรณีโลกโคราช
ให้เป็นอุทยานธรณีโลกอย่างเป็นทางการแห่งที่สองของประเทศนะคะ ซึ่งเป็นการประกาศรับรองที่จะช่วยในการผลักดันการท่องเที่ยวให้ก้าวหน้า
แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนำโดยผู้อำนวยการชั่วคราวของสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพ
ได้มีการมอบประกาศนียบัตรรับรองโดยยูเนสโกให้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของไทย
ซึ่งแสดงความหวังว่าการรับรองนี้จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์
แล้วก็ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของชาวโคราชนะคะคุณผู้ชมคะ
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาถือว่าเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทย
ที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกให้เป็นเมืองแห่งสามมงกุฎ

คือพื้นที่สงวนของชีวมณฑลของโลก
ก็คือในพื้นที่ป่าสแกราชอำเภอปักธงชัย
แล้วก็มงกุฎที่สามก็คืออุทยานธรณีโลกล่าสุดค่ะ
ซึ่งทั่วโลกก็จะมีเพียงแค่สี่แห่งเท่านั้นที่มีสามมงกุฎในจังหวัดเดียว
ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในสี่ของโลกเลยก็ว่าได้นะคะคือโคราช
โดยอุทยานธรณีโคราชค่ะครอบคลุมไปถึงห้าอำเภอ
ในพื้นที่รุ่มแม่น้ำลำตะคอง
โดยเฉพาะบนในพื้นที่ของตะวันตกเฉียงใต้นะคะของจังหวัด
พื้นที่ราบสูงของโคราชค่ะ
ลักษณะทางธรณีวิทยาที่โดดเด่นนะคะของอุทยานธรณีโคราช
ก็คือจะมีแนวเขาที่ขนานกันแล้วก็มีซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์
แล้วก็สัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์อีกมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นช้างโบราณต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
เป็นข่าวดีของชาวโคราชนะคะ